อยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปคลิปหนึ่งพร้อมกับเราสองคนนะคะ
เป็นคลิปวิวาทะระหว่างประชาชนคนทั่วไปกับตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่
ผู้พิทักษ์สันติราชนะคะลักษณะพฤติกรรมไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่
คือวาจาที่ใช้ออกมาไม่ค่อยเหมาะสม
แต่คนที่เขาเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
เขามีการพาดพิงไปว่าตำรวจเป็นโรงพักเป็นตำรวจจากโรงพักชุมแพขอนแก่น
ทีนี้ภูมิกับก็ต้องออกมาชี้แจงนะคะ
แต่จะชี้แจงว่ายังไงไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ เครื่องแบบตำรวจอะสามารถตรวจได้ทุกคน ไม่ต้องมีบัตรปสบัตรไม่ต้อง เออ มือหน่อยกูมือหน่อย ครับ สั้นนะครับเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมให้ตรวจครับ เดี๋ยวผมให้ตรวจครับ เครื่องแบบตำรวจอะตรวจได้หมด ไม่ต้องมีบัตรปสแค่นั้นแหละ มีบัตรปสไม่ได้ดูเฉย เป็นยังครับ
อืมเนี่ยค่ะคุณผู้ชม ตำรวจตรวจได้หมดเลยนะครับ
มีคนใช้เฟซบุ๊คเขาเอามาโพสต์
ลงเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมก็คือเมื่อวานเนี่ย

พร้อมกับข้อความระบุแบบนี้ขออภัย

ไม่จำเป็นต้องมีกูจะเล่นมึงทุกข้อหา
สพชุมแพรจังหวัดขอนแก่นขออภัยจริง

แคปชั่นข้อความระบุแบบนี้จริงนะคะ
คลิปนี้เนี่ยหลังจากที่มีคนชมเนี่ย
คนแชร์ไปเยอะนะคะแล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์
ถึงความไม่น่ารักของตำรวจนะฮะ
ล่าสุดค่ะพันธุ์ตำรวจเอกวิรัติด้วงสำรวย

บอกว่าดูคลิปนี้แล้วล่ะ ตรวจสอบคลิปนี้แล้วล่ะแล้วก็พยายามที่จะไปพูดคุยตรวจสอบกับ
ตำรวจชุดสายตรวจตำรวจจราจรของโรงพักชุมแพตรวจสอบตรวจสอบเรียบร้อยหมดแล้ว
ที่สุดแล้วทราบว่าวันเวลาที่มีการโพสต์

ตำรวจสพชุมแพรไม่ได้มีการตั้งด่านตรวจ
และทราบแล้วนะคะว่าตำรวจที่อยู่ในคลิปเป็นของโรงพักไหน
แต่ภูมิกับสพชุมแพรบอกว่าก็จะไม่ก้าวกาย
และมีการรายงานต่อผู้บังคับบัญชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และจากการดูเช็คดูถามสอบถามสายตรวจจราจร วันเวลาดังกล่าวของเราไม่มีการตั้งจุดตรวจนะฮะ และดูการแต่งกายดูสถานที่
ผู้บังคับบัญชาแล้วดูแล้วว่ามันจะต้องดำเนินการอย่างไร ก็ต้องไปว่าว่าไปตามนั้นครับผม อืมผู้กำกับบอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตำรวจที่โรงพักชุมแพ
ซึ่งอยู่ใต้บังคับบัญชาของท่านเนี่ยนะ
แต่ท่านบอกว่าจริงแล้วไม่ว่าจะเป็นตำรวจโรงพักไหน
เป็นข้าราชการแล้วก็เป็นองค์กรที่ก่อนหน้านี้ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกันนะคะ
คุณก็ต้องพูดจาที่สุภาพกับประชาชน
ต้องใช้วาจาที่สุภาพกับประชาชนอย่าใช้อารมณ์แล้วก็อย่ามีทิศถิกับประชาชนนะคะ
ส่วนเรื่องที่จะมีการดำเนินการอย่างไรกับผู้โพสต์แล้วก็คนที่แชร์คลิปนี้
ตอนนี้อยู่ระหว่างปรึกษาหารือกับผู้บังคับบัญชาอีกครั้งนะคะ
เอาล่ะอย่างที่ท่านบอกนั่นแหละ ปลาเน่าตัวเดียวมันเหม็นทั้งเข่งไงมันเป็นภาพลักษณ์ไงภาพ
แต่ว่าเหม็นมาบ่อยนะ มาทีละตัวสองตัวนะ